มายซึ่งก็เป็นแฟนใหม่ของคุณเพชรกิ

บอกว่าไม่ได้เพิ่งคบนะคบกันมาพักใหญ่แล้ว

แล้วก็มีข่าวบอกว่าคุณเพชรเป็นเกย์หรือเปล่า

ไปฟังน้องมายกันเลยดีกว่าค่ะ

ว่าถ้ามีคนมาถามเราจะว่ายังไง
แต่ว่ามายกับตัวพี่เพชรก็มองว่า

ปีที่ผ่านมาก็ตั้งแต่รู้จักกันมา

ว่าเขาเป็นคนแบบอาจจะเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยเราเราเขาเขาแสดงความแบบอันนี้เขายังไงบ้าง ก็เคยได้ยินมา
นะคะแต่มายก็ก็ยึดในสิ่งที่เขาเป็นกับเรานะปัจจุบันดีกว่า

พอมาเป็นแฟนคุณเพชรคุ้นทันทีเลย เพราะว่าชาวเน็ต
จะสืบส่องนะวิกิพีเดียรัวกันตอนนี้นะคุณนะ